จากคดีบุกรุกพื้นที่เขาแพง
คราวนี้ไปดูกันต่อที่เขาหน้ายักษ์กันบ้าง
พื้นที่ดังกล่าวนะครับในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ
เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ตอนนี้มีกระแสข่าว
เรื่องของการพิพาทกันระหว่างรัฐกับเอกชน

เขาหน้ายักษ์อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ
เป็นเขตความมั่นคงทางการทหาร
แต่ว่าณขณะนี้เองก็มีกระแสข่าวหลากหลายนะครับคุณผู้
ที่เกิดขึ้นในบริเวณเขาหน้ายักษ์แห่งนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทำรายงานพิเศษ

เกือบครึ่งปีแล้วที่ชาวบ้านท่าดินแดงหมู่สี่ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองทุ่งมะพร้าว ต่อเนื่องมาเป็นเวลา หนึ่งร้อย ปี
ต้องตกอยู่ในภาวะกินไม่ได้นอนไม่หลับ
หลังจากปลัดเทศบาลตำบลลำแก่นและตัวแทนบริษัทการบินเอกชนได้เข้ามาจัดเวทีประชาพิจารณ์
เพื่อขอมติชุมชนสร้างสนามบินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองทุ่งมะพร้าว
โดยเขตก่อสร้างสนามบินทับพื้นที่หมู่บ้านของพวกเขาด้วย
ตั้งแต่เขามาทำประชาพิจารณ์มีป้ายขึ้นชัดเจนเรื่องสนามบิน
ชัดเจนครับเขาบอกว่าเนี่ยนะโครงการของสนามบิน
ประชาพิจารณ์ของของสนามบิน
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า รับไม่ได้มากๆ
ทั้งก็ผู้แก่ผู้เท่าก็นอนไม่หลับกินไม่ได้กัน
คนคนดั้งเดิมกินไม่ได้นอนไม่หลับ

แล้วเราไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ

คนในชุมชนเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายในภาคหน้านะครับ
เมื่อเขาพูดมาตอนนี้
เพราะหนึ่งเราก็เรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของเรา
แล้วก็อาชีพของเรานะครับ
ถ้าเกิดขึ้นจริงคือมันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตร
หรือกลุ่มท่องเที่ยวของเราเองนะครับ

ทีนี้ชาวบ้านก็ คิดว่า มันทำใจไม่ค่อยได้อะครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่อยู่ตอนนี้
ขณะที่การประชุมคณะกรรมการตรวจสอบ
พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจังหวัดพังงา
มีมติอนุมัติให้เอกชนที่ขอเช่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ปากคลองทุ่งมะพร้าวจำนวนสี่ราย
หนึ่งในนั้นคือบริษัทเอกชน
ที่ขอเช่าพื้นที่จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ไร่
เพื่อสร้างสนามบินรองรับไฟล์บินทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ
คือการยื่นยื่น ขอใช้ประโยชน์ต้องระบุวัตถุประสงค์แล้วก็อย่างชัดเจนนะ
เขาระบุมาเลยว่าก่อสร้างสนามบินภายในประเทศและต่างระหว่างประเทศ
การที่จะไปใช้อย่างอื่นผิดวัตถุประสงค์ที่ยื่นขอนี่คงไม่ได้ครับ
ส่วนเขาจะแยกเป็นแบบเป็นพื้นที่รันเวย์ หนึ่งพันยี่สิบสาม ไร่
แล้วก็เป็นพื้นที่ใช้สอยซึ่งอาจจะสร้างพวกอาคารพวกอะไรต่างๆต่างๆนี้แปดร้อยเก้าสิบสองไร่ ครับ
ผมเห็นว่าจังหวัดพังงานะครับเป็นจังหวัดที่มี ทรัพยากรธรรมชาติที่ สวยงาม
และมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมากกว่าอีกหลายๆจังหวัด

ส่วนนี้เองเป็นต้นทุนทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
การมีสนามบินนะครับถือว่าเป็นการเป็นโครงสร้างพื้นฐานอย่างหนึ่งนะครับ
ที่สามารถที่จะนำพานักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
ให้เดินทางมาสัมผัสกับความสวยงาม
ขั้นตอนหลังจากนี้ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
หากเห็นชอบเอกสารขอเช่าพื้นที่จะถูกส่งต่อไปยังกรมป่าไม้
และผ่านไปที่คณะกรรมการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามลำดับ
การเกิดขึ้นของสนามบินเอกชนแห่งนี้อาจนำมาซึ่งธุรกิจการท่องเที่ยว
นำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศจำนวนมหาศาล
แต่ในส่วนของชาวบ้านท่าดินแดงหมู่สี่ในพื้นที่ก่อสร้างสนามบิน
พวกเขาบอกว่าวิถีชุมชนที่สืบทอดมายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปี
อาจเหลือไว้แค่ความทรงจำ
สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี